ส่วนข่าวนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องของความแค้นเหมือนกันเกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะคะ
ปรากฏว่าลูกน้องคนนี้แค้นถูกไล่ออกจากงานไปล็อกคอค่ะ
แล้วใช้มีดแทงหัวหน้างานจนเสียชีวิตเลยนะคะ
ตำรวจสภประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณร้านค้าภายในซอยรังสิตนครนายกสอง
ที่โต๊ะหินอ่อนหน้าร้านเนี่ยมีศพของนายกริจเขมรไทยอายุห้าสิบสี่ปี
หงายจมกองเลือดมีแผลถูกแทงที่หน้าอกหนึ่งแผล
แขนขวาหนึ่งแผลชายโครงขวาหนึ่งแผล
ห่างไปก็พบมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่ม
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้นะคะ
ตัวผู้ก่อเหตุคือนายธนพรอินชัยยาหรือพรอายุสี่สิบแปดปี
หลังก่อเหตุไปมอบตัวค่ะที่สพประตูน้ำจุลาลงกร
โดยสารภาพบอกว่าแค้นที่ถูกไล่ออกจากงานและเขาไม่มีงานทำ
พยายามขอกลับไปทำงานใหม่แต่ผู้ตายก็ไม่ยอมนะคะ
จากการสอบสวนนางสาวสุมนทาเปรมลอยอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นภรรยาผู้เสียชีวิต
ให้การบอกว่าคนแทงก็เป็นลูกน้องของสามีของเธอนี่แหละ

สาเหตุเกิดจากเรื่องงานที่ในพรซึ่งเป็นมือมีดเนี่ยนะคะ

อย่างเช่นเมื่อรับเหมาทาสีบ้านลูกค้าเสร็จ

ผู้ตายก็บอกว่าให้เลิกยุ่งกับตรงนี้

เงินหน้ารถของผู้ตายก็หายไปบ่อย
เคยถูกเตือนและขู่จะให้ออกจากงานถ้ายังไม่เลิกนิสัยนี้
เป็นสาเหตุที่นายพรไม่พอใจผู้ตายแล้วก็เกิดเหตุนี้ขึ้นค่ะ วันนี้ทีมข่าวเรานะคะ
ก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามนางพกาพันธ์อายุห้าสิบสามปีผู้เห็นเหตุการณ์
ซึ่งเล่าว่าเมื่อวานช่วงประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนก็ยืนคุยกันอยู่ข้างร้านขายของชำค่ะ
ด้วยความรำคาญผู้ตายก็เลยเดินออกมาจนถึงหน้าร้านส้มตำจะกลับบ้านแล้ว
แต่ระหว่างนั้นเองตัวผู้ก่อเหตุถือมีดค่ะ
แล้วมาจากด้านหลังของผู้ตายเลยนะคะ ก่อนจะจ้วงแทงผู้ตายจนล้มลง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคาดว่าเพราะผู้ตายซึ่งเป็นหัวหน้างานนั้น
เลิกจ้างหลังจากทำงานด้วยกันมาสองปี
เพราะว่าผู้ก่อเหตุมักเบิกเงินล่วงหน้า

แล้วก็ยังชอบนำเรื่องของหัวหน้าไปคุยให้คนอื่นฟังด้วยนะคะ
ฟังเสียงของพยานที่เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ ไม่รู้จะเมาหรือเปล่า ครับ พูดถึงมีดเขา
ไปเอามีดมาจากไหนครับ ไอ้มีดนี่ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าป้าเห็นตอนเขาแทงแล้วอะมีดนี่เขาเตรียมมาหรือเปล่าไม่รู้นะแกคิดจะเตรียมมาหรือเปล่า อ๋อแต่ว่าไม่ใช่มีดของร้านส้ม
เพิ่งมีอาทิตย์ที่แล้วที่เถียงกันเรื่องเบิกเงินเนี่ยแหละ เรื่องที่มีการเบิกเงินกันหมายความว่า ไม่ได้เงินหรือ เบิกล่วงหน้า ไม่ใช่แกเบิกล่วงหน้าได้เงินแกจ่าย
นั่นก็เป็นคำบอกเล่าจากทางพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์นะคะ

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ก่อนคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรี

นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ระหว่างรอญาติมาติดต่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ